นี่ทีมข่าวของเราปักหลักอยู่ที่บ้านกกอกบ้านลุงพลบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะมีความ เคลื่อนไหวเมื่อไหร่สดเมื่อนั้นทันทีนะฮะ เดี๋ยวขยับไปดูรายละเอียดก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการออกหมายจับมันก่อนนะฮะตำรวจชุดสืบเนี่ยเขาก็จะมีการไล่เลียงข้อมูลกว่าจะปฏิติประต่อและนำไปสู่การขอ อ่า ครับ

ดำเนินคดีนี้มาตั้งแต่ท่านเป็นอะไรนะรองเหรอ เป็นรองผบตรตอนนั้นท่านจากทิพย์ชัยจินดาเป็นผบตรท่านก็ทำคดีนี้ รอง
ดังนี้น้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเสียชีวิตข้างบนไม่ได้ ไม่ไปทางเป็นไปได้ ครับ
ต้องมีคนพาไปดังนั้นสามเนี่ยคนพาไปจะทำให้เขาตายข้างบน
หรือจะปล่อยให้ตายก็ได้แต่กรณีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคนพาไป
ซึ่งตอนนั้นยังไม่บอกนะว่าใครคนพาไปเนี่ยปล่อยให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ชุดสืบของตำรวจเนี่ยก็ขยายผลต่อเด็กสามขวบไม่มีทางหลงป่า
อันนี้อีกประเด็นนึงนะแต่เป็นเรื่องเดียวกัน
เด็กสามขวบน้องชมพู่ไม่มีทางหรอกจากบ้านเดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหลงป่า
เฮ้ยขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟข้างบนไม่มีทาง
ผู้ใหญ่ไปยังหอบอะ คุณภาคภูมิเคยเดินไป
ใช่ไอ้นั่นวัยหนุ่มเดินขึ้นไปเหงื่อยังลิ้นยังห้อยเลย
เดินไม่ได้แล้วฮะขนาดคุณภาคภูมิอายุจะหลักห้าสิบแล้วมั้งน่ะ
นักกายภาพบำบัดที่ว่าร่างกายกำยำแข็งแรงเดินขึ้นไปยังเหนื่อย
ชมพู่สามขวบเศษเองนะฮะไม่มีทางฮะที่น้องจะหลงป่าแล้วเดินขึ้นไป
แต่การขึ้นภูเหล็กไฟไปด้วยกันได้ห้าเส้นทาง
แต่ห้าเส้นทางที่ว่านี้มีบ้านคนลายล้อมไปทุกห้าเส้นทาง
ดังนั้นน้องชมพู่จะเดินผ่านบ้านใครหมาเห่าแน่ต้องเห็นน้องชมพู่
แต่ห้าเส้นทางที่ว่านี้ไม่มีใครเห็นน้องชมพู่เลย
เหลืออยู่ทางเดียวคือป่ายางท้ายหมู่บ้านค่ะ
และป่ายางท้ายหมู่บ้านแล้วถามว่าเห็นน้องชมพู่เหรอไม่เห็น
แต่มีพยานหลักมีพยานบุคคลสองคนที่เห็นว่าลุงพล เดิน สวนออกมาออกมาจากตรง นั้น
ในห่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปตำรวจประติดประต่อ
ดังนั้นนี่คือเรื่องราวที่มีความสอดคล้องกัน
เพราะพยานเนี่ยค่อนข้างจะประจักษ์ชัดตรงกัน
ช่วงที่น้องหายตัวไปย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ไลน์ตรงนี้สำคัญนะพี่ต้นพี่เบิร์ต ครับ
โมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาปีที่แล้ว
สอดคล้องมาก สอดคล้องตรงกันมากสอดคล้องมาก
แม้จะมีคำยืนยันจากลุงพลในช่วงแรก

ไปรับพระวัดภูผาแอกส่งไปสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัด
ข้ามจังหวัดเลยแต่วินาทีที่มีการเทียบเคียง
และมีการให้ปากคำของพระอธิการบุญมา
ท่านบอกว่าตอนลุงพลมาเนี่ยมารับแล้วลุงพลยังเปลยกับพระคุณเจ้าเลยนะ

พอบอกว่าหลานหายตัวไปเอาเวลามาดูปึ้ง
แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครในประเทศนี้รู้เลย ใช่

ลุงพลรู้ได้ไงมาบอกกับพระอธิการบุญมา
พ่อแม่ของน้องยังไม่ได้บอกลุงพลเลยนะ

ดังนั้นนี่ก็เลยเป็นข้อสงสัยที่พ่วงลุงพลมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องคดี
ตำรวจบอกรู้ตั้งแต่แรกแล้วมันมีความพิรุษเกิดขึ้นนะฮะ
นาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาของวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
ลุงพลก็ไม่สามารถยืนยันไทม์ไลน์ตัวเองได้อย่างชัดเจนนะครับ
แต่กลับปรากฏว่ามีคนไปพบว่าลุงพลเนี่ยเดินสวนย้อนลงมาจากบริเวณภูเหล็กไฟ

ต่อเนื่องกับเรื่องของการตรวจชันสูตรพลิกศพของคุณหมอนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี

เด็กถูกทิ้งให้ขาดน้ำท่ามกลางอากาศร้อนบนภูเหล็กไฟ
แบบนี้คือไม่ต้องลงมือ
พา เด็กขึ้นไปแล้ว ปล่อยอย่างเงี้ยตายตาย เอง
มันจะเข้าข้อกฎหมายที่ผมยกมาเมื่อกี้ไง

อันนี้ชัดเจนนะฮะอันนี้เป็นคำยืนยันจากคุณหมอนะครับ
และวัตถุพยานที่อย่างที่อธิบายไว้ชัดเจนก็จะมีสองส่วน
เป็น ร้อยสิบหก ชิ้น แต่ว่าที่สำคัญก็คือ

ก็คือชิ้นส่วนของขนและชิ้นส่วนของผมนะฮะ
ไปเจออยู่ในรถของลุงพลด้วย
และเจอเส้นผมของคนใกล้ชิด

เหมือนประหนึ่งมีความพยายามจะเบี่ยงเบนให้เชื่อว่าคนอื่นนั่นแหละ
อยู่บนนู้นแล้วคนอื่นเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต

เราจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแม้แต่น้อย
ว่ากระบวนการซินโคตอนศูนย์วิจัยแสง

ศูนย์วิจัยแสงเนี่ยเขาสามารถตรวจความละเอียดได้แบบลึกมากฮะ
เขาก็รู้ว่าไอ้เส้นขนไอ้เส้นผมที่อยู่ข้างบนเนี่ย
รู้ว่าใครเจ้าของแล้วรู้อีกว่าสิ่งผู้ที่เอามาเนี่ยคือใคร
ดังนั้นต่อให้เป็นขนเป็นผมของบุคคลอื่นที่ใกล้ชิดน้องชมพู่ไปอยู่ข้างบน
แต่เขาวิจัยผ่านซินโคตรอนแม่
เขารู้เลย น่าสนใจจริง

อยากจะให้มันคลี่คลายและอยากจะรู้ว่าขั้นตอนนี้เขาทำกันยังไง

เห็นพิรุษตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
ข่าวก็ถามท่านตำรวจแล้วจะบอกได้ยังไงล่ะตอนนั้นน่ะ
ตำรวจก็ต้องบอกคุมเคลือคุมเคลือเข้าไปนะครับ
สรุปคือน้องชมพู่ไม่ได้ลงมือ
สรุปก็คือไม่ได้มีการลงมือทำร้ายให้น้องชมพู่เสียชีวิตแต่ปล่อยให้ตาย
พยายามสร้างหลักฐานเท็จเบี่ยงเบนให้คนใกล้ชิดมีความเกี่ยวยงกัน
เบี่ยงเบนให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของศัยยศาสตร์
ดังนั้นตำรวจประติดประต่อข้อมูลข่าวสารจนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ข้อหาอย่างที่ได้บอกไว้สามข้อหาสรุปอีกทีได้ไหม

พรากเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
พาและทอดทิ้งให้เด็กเนี่ยตาย
ก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพจนเป็นที่มาของชุดสืบขออนุมัติศาลออกหมายจับลุงพลชัยพลวิภาฮะ
คดีนี้เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็น่าเป็นกรณีศึกษานะ ใช่ครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปดูการแถลงข่าวของผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะ
ท่านรับตำแหน่งเป็นพบตรหนึ่งตุลาคม
แถลงข่าวคือสองตุลาคม
เหตุผลที่พบตรบอกว่าน้องไม่ได้เดินขึ้นไปตายเอง
แต่มีคนพาน้องขึ้นไปทำให้น้องตายนะฮะนำมาสู่การแตกประเด็นออกไป
พยานหลักฐานและที่สุดแล้วนำไปสู่การออกหมายจับ
อยากให้เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคำตอบว่า
ทำไมเจอขนตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วแล้วทำไมเพิ่งจะมาออกหมายจับ

มันมีเหตุผลค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะ